นี้ค่ะมาที่พระเอกมาสเข้มเข้มสมชื่อจริงๆนะคะคุณ
เข้มหัสวีค่ะตอนนี้นะคิวงานเขายาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้กำกับคนเก่งอย่างคุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
เตรียมที่จะจีบนะคะมาเล่นหนังแบบอีสานแท้เลย
เรื่องชื่อเรื่องว่าคาวบอยลาบก้อยฟังและแซ่บนะคะประชั
กับคุณบัวขาวได้เจอเจ้าตัวค่ะ

จริงเป็นอย่างไรเล่ามาโลดจ้า
เห็นบอกว่ามีพี่บินต่อทาบทามเหรอคะพี่ท็อป
เขาไม่รู้เดี๋ยวต้องรอถามเขาอีกทีนึงว่า

ผมผมอยากเล่นนะครับอยากเล่นมาก
เล่นภาพยนตร์มากยังเหลือภาพยนตร์ที่ยังไม่ได้ริมลองเลยครับ

เดี๋ยวให้ถามพี่ท็อปครับถ้าเกิดเขาอยากให้เล่นผมก็ยินดีมากครับ

ก็รอดูผลงานกันนะจ๊ะรับรองม่วนซื่นแน่นอนค่ะ